พูดแบบขำเล่นบอกว่าอยากลองติดโควิดอยู่เหมือนกัน
ถ้าติดเนี่ยก็จะได้รักษาถือว่าเป็นเคสตาร์ดดี้ให้กับสังคมต่อไป
เขาพูดในรายการวิทยุที่เขาจัดไง ใช่ค่ะแต่พอติดขึ้นมาจริงค่ะ
ถึงกับขำไม่ออกอยู่เหมือนกันนะคะเจ้าตัวบอกว่าเสียใจมาก
คือเจ็บป่วยทางกายใจสู้อยู่แล้วแต่ว่าเสียใจเพราะว่า
ผลกระทบต่างตกไปอยู่กับนางเอกสาวคนดังด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ย
แต้วเนี่ยขึ้นแท่นเป็นธิดาโควิดไปแล้วนะคะแต้วยังไม่ได้ติดนะคะ
คุณผู้ชมนะกักตัวอยู่แต่ว่าก็ต้องโดนแคนเซิลงาน
แล้วก็กักตัวอย่างน้อยเนี่ยเป็นเดือนเลยทีเดียวค่ะส่วนพี่สาวใจดี
อย่างพี่อ้ำพัชราภาก็ส่งกำลังใจกันให้มะตูมตลอดนะคะ
รวมไปถึงคุณลีเดียแมททิวด้วยก็มีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนี้
ก็ต่อสายตรงโทรหาให้กำลังใจกันตลอดเลยนะคะ
ไปฟังเสียงดีเจมะตูมกันหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้
ตั้งแต่ตูมแอดมิตรมานี่คือยังไม่ได้คุยโทรไปหาเป็นการส่วนตัว
คือโทรคุยวันแรกก็คือได้แต่ขอโทษขอโพยจนจนแต้วคงเบื่อแล้วมั้ง
เพราะว่าตุ้มก็รู้สึกผิดกับแต้วจริงๆตุ้มถ้าตุ้มทราบก่อนหน้านี้ว่าตุ้มมีสิทธิ์ติด
แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ติดเชื้อตูมจะคงไม่ไปเอาตัวไปเจอแต้ว
ที่เรา เสียใจเรื่องแต้วแล้วก็รู้สึกแบบผิด เพราะว่าเขาเพิ่งผ่าน การแบบเสี่ยงมา
กับผู้จัดการเขาแล้วเขารอดแล้วอะแล้วเขาก็ต้องมาอ้อยกับเราอีก
มันเท่ากับว่าแต้วตอนนี้หยุดงานหนึ่งเดือนเต็มอะครับ
เหมือนเหมือนตูมพูดในรายการแฉเล่นๆว่าเนี่ยอยากลองให้ฉีด
อยากจะลองติดนะอยากจะลองติดเหมือนกัน
จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่พอเอาเข้าจริง ๆ แล้ว
ตูมไม่ได้ห่วงเรื่องกายภาพหรือสุขภาพตัวเองเลยนะ
คือตูมติดแล้วตอนนี้ตูมรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างโอเคปกติ
คือขอบคุณมากขอบคุณพี่ลิเดียพี่แมททิว
ส่วนพี่อ้ำก็คือแบบคอมาจริงพี่อ้ำนี่เป็นคนที่แบบห่วง
แบบพี่หนิงปณิตาคือทุกคนโทรมาแทบทุกวัน
ได้รับกำลังใจดีจากเพื่อนในวงการกันต่อเนื่องนะคะ
ซุปตาก็โทรกริ้งมาเป็นห่วงแบบนี้นะ
นะคะก็ขอให้หายไวแล้วกันนะคะดีเจมะตูมค่ะ